และอีกเรื่องหนึ่งที่ยังคงเป็นประเด็นนะคะ ก็คือเรื่องของการตอบรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดเข้ารักษาตัว
หลังจากที่ผู้ป่วยหลายรายพยายามติดต่อไปที่สายด่วน หนึ่งหกหกแปด เนี่ยนะคะ แต่ว่าโทรไปหลายครั้งไม่มีผู้รับสาย
แม้แต่นายกรัฐมนตรีลองทดสอบโทรด้วยตัวเองเมื่อวานนี้ปรากฏว่าติดต่อไม่ได้เหมือนกันนะคะ
โดยบอกว่าทางกรมการแพทย์ไม่ได้นิ่งนอนใจที่ผ่านมาก็รวบรวมจิตอาสากว่า สองร้อย ชีวิตในตำแหน่งต่างๆ
สามารถให้คำแนะนำในเบื้องต้น แต่ว่าจิตอาสาทุกคนก็มีงานประจำที่ต้องปฏิบัติอยู่แล้วนะคะ
หลายคนเนี่ยมีจิตอาสาทำงานจนไม่มีวันหยุดไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยด้วย
แต่ว่าจากสถานการณ์ปัจจุบันมีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นรวดเร็ว คู่สายก็ล้นค่ะ
ตอนนี้เลยปรับวิธีส่งต่อข้อมูลด้วยเทคนิคคอนเวิร์ตสายเข้าโทรศัพท์มือถือส่วนตัวของจิตอาสาจากทั่วประเทศ
ทำให้สามารถรับสายได้เพิ่มอีกกว่าสิบคู่สาย จากนี้ถ้าไม่สามารถติดต่อ หนึ่งหกหกแปด ได้
ขอให้ติดต่อทางแอปพลิเคชันไลน์นะคะด้วยการเพิ่มเพื่อนไลน์
แอดสบายดีบอทเนี่ยนะคะ เพิ่มความสะดวกในการประสานงานติดต่อกับเจ้าหน้าที่อีกทางนึงนะคะ
ความคืบหน้าในเรื่องการจัดหาวัคซีนโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นอีก สามสิบห้า ล้านโดส
เพื่อจะให้ครอบคลุมประชาชน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศนั้นนะคะ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็เปิดเผยภายหลังได้เข้าพบกับผู้แทนบริษัทไฟเซอร์ค่ะ
บอกว่าทางผู้แทนบริษัทแจ้งว่าพร้อมจัดหาวัคซีนให้ไทยจำนวน สิบ ล้านโดส
แต่ยังไม่สามารถกำหนดเวลาที่แน่ชัดได้จึงขอให้บริษัทน่ะ
รีบจัดทำกำหนดการส่งมอบให้โดยด่วน พร้อมทั้งราคาและเงื่อนไขต่างๆโดยละเอียดนะคะ
จะได้ไปประกอบพิจารณาจัดซื้อของกระทรวงสาธารณสุข ยืนยันว่าพร้อมจะปรับแก้กฎระเบียบต่างๆให้จัดซื้อได้เร็วขึ้น
แม้จะยังไม่มาขึ้นทะเบียนก็จะซื้อได้ด้วยกฎหมายพิเศษจะซื้อวัคซีนในสถานการณ์ฉุกเฉินค่ะ
ส่วนประเด็นเรื่องปฏิกิริยาของรัฐบาลหลังจากที่นายทักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรี
เสนอตัวจะไปเจรจาซื้อวัคซีนจากนายวลาดิเมียปูตินประธานาธิบดีรัสเซียให้
ปรากฏว่าวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีโพสต์เฟซบุ๊กค่ะ
บอกว่าหลังจากที่ได้สั่งการกระทรวงต่างประเทศเจรจาหารือกับรัฐบาลรัสเซียโดยตรงเรื่องวัคซีนสปุตนิกนะคะในรูปแบบรัฐต่อรัฐแล้ว
ปัจจุบันกระทรวงต่างประเทศได้รับคำตอบมาจากรัสเซียค่ะ บอกว่า
ประธานาธิบดีรัสเซียยินดีจะให้การสนับสนุนรัฐบาลไทยในเรื่องนี้
เนื่องด้วยไทยและรัสเซียมีความสัมพันธ์อันดีกันมายาวนานค่ะ และมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นต่อเนื่องกับรัฐบาลปัจจุบัน
สั่งการให้กระทรวงสาธารณสุขดำเนินการต่อไปให้เป็นรูปธรรม
แล้วก็รับทราบว่าทางกระทรวงเนี่ยดำเนินการตามสั่งการแล้ว
โดยนัดบริษัทตัวแทนสปุตนิกในไทยมาหารืออย่างเร่งด่วนค่ะ
ส่วนประเด็นเรื่องของคนดังที่ล้มป่วยนะคะ
โดยเฉพาะนครชวนชื่นตลกอาวุโส ที่ติดโควิด สิบเก้า ค่ะ
ช่วงค่ำที่ผ่านมาไอซ์ณพัชรินแล้วก็แบงค์อธิกิจ
ซึ่งเป็นลูกสาวและลูกเขยของนครก็มีการโพสต์คลิปขอความช่วยเหลือจากหมอ
แล้วก็ผู้ที่มีความรู้ให้ช่วยเหลือคุณพ่อด่วนเลยนะคะหลังจากอาการของนครตอนนี้เนี่ย
มีทั้งภาวะไตวายเพิ่มเข้ามาด้วยเกิดจากโควิดลงไปที่ปอดและปอดอักเสบเพิ่มมากขึ้น
ปอดไปสร้างความเชื่อมโยงกับไต ไตก็รับมือกับร่างกายและเชื้อโรคไม่ไหว
ไตวายไปอีกนะคะวิธีการรักษาที่คุณหมอกำลังทำอยู่ก็คือต้องให้ออกซิเจนเข้าไปในร่างกาย
ด้วยการให้นอนคว่ำและให้ออกซิเจนทางปากและก็ต้องฟอกไตด้วยค่ะ